ท่านผู้ชมครับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
เราจะพาไปดูนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทะเลจังหวัดระยองเนี่ย
มันเกิดจากอะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
ชายหาดตรงนี้นะฮะผมอยู่ที่ชายหาดของทะเลที่จังหวัดระยองเลยนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นตรงนู้นไหมฮะเห็นเรือไหม
เรือที่อยู่ตรงนู้นนะครับถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับเราเอารถไปเติมน้ำมันนะครับ
เรือที่จะไปรับน้ำมันเนี่ยเขาก็จะไปตรงจุดที่เป็นท่อน้ำมันดิบที่อยู่ที่กลางทะเล
แล้วมันเกิดการรั่วไหลเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะ
เราสรุปภาพรวมแบบนี้นะครับให้เห็นชัดขึ้นนะครับดูจากภาพถ่ายดาวเทียมด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันแรกที่พบน้ำมันดิบรั่วไหลจากท่อน้ำมันดิบใต้ทะเล ที่บริเวณอ่าวมาบตาพุธจังหวัดระยอง
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
คำถามที่ตามมาตั้งแต่วันนั้นก็คือน้ำมันดิบที่มันรั่วไหลออกมาเนี่ยจะส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหน
จะลอยไปถึงชายฝั่งของที่ไหนบ้างหาดแม่รำพึงแล้วไปถึงเกาะเสม็ดไหม
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมก่อนดูข้อมูลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มกราคมวันรุ่งขึ้น คราบน้ำมันลอยเป็นกลุ่มก้อนกลางอ่าวมาบตะพุธนะฮะ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนี่นะฮะจะเริ่มดำแบบนี้แล้วนะครับลอยเป็นกลุ่มก้อนเข้ามาเนี่ยนะฮะ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดจุดหกห้า ตารางกิโลเมตร ถ้าคิดเป็นไร่ดีกว่า เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ไร่
กว่าไร่ เพราะฉะนั้นคราบน้ำมันตรงนี้ในวันแรกเลยนะวันรุ่งขึ้นเลยนะฮะ
ไร่นั่นคือสองเท่าของเกาะเสม็ด และอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลของอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ประมาณ สิบหกจุดห้า กิโลเมตร นี่คือวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ก็พยายามแก้ไขจัดการกัน
มกราคม คราบน้ำมันลอยแผ่เป็นบริเวณกว้างกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะ กว้างกว่าเดิมคิดเป็นพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหก ไร่
ทีนี้เท่ากับเก้าเท่าของเกาะเสม็ดวันนั้นตกใจกันมาก
ก็อย่างที่ทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวบอกโอ้โหนักท่องเที่ยวเนี่ยแคนเซิลแทบหมดนะฮะ
อยู่ห่างจากชายฝั่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรห่างจากเกาะเสม็ด สิบสอง กิโลเมตร
นี่นะครับท่านผู้ชมครับจากนั้น ยี่สิบแปดมกราคม นี่นะนี่มีข้อมูลจากกระแส
น้ำจากระบบเรด้าของชายฝั่งของจิสด้าเข้ามาด้วย
ซึ่งตั้งอยู่ที่สถานีพยูนกับสถานีบ้านเพจังหวัดระยองนะครับ
พบว่าไปจับการเคลื่อนที่ของคราบน้ำมันเนี่ย
ยังอยู่บริเวณเดิมกับตำแหน่งคราบน้ำมันของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม
นั่นหมายความว่ากระแสน้ำเนี่ยนะฮะ
ของทะเลเนี่ยของคลื่นลมต่างไม่ได้ซัดเข้าฝั่ง
แต่ว่าอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นการจัดการก็ถือว่าโชคดีแล้วก็จัดการได้ง่ายขึ้น
จนเวลาผ่านมาถึงสามสิบมกราคมก็คือเมื่อวานนี้
ไม่พบคราบน้ำมันลอยอยู่ที่ชายหาดแม่รำพึง
สามารถจัดการได้แล้วก็เฝ้าระวังในพื้นที่
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดก็ไม่พบเหมือนกัน
คือพบแต่พบน้อยมากนั่นหมายความว่า
สิ่งที่กังวลใจกันที่สุดก็คือคราบน้ำมันจากกลางทะเลอ่าวมาพตะพุธจังหวัดระยองเนี่ย
จะเข้ามาในพื้นที่ชายฝั่งหาดแม่ลำพึงเนี่ยมาถึงแล้วจัดการได้
จะมาที่เกาะเสม็ดไหมเมื่อวานนี้และวันนี้ไม่พบนะฮะ
พบแบบพบน้อยมากมีผลกระทบก็แก้ไขตรงนั้นกันไป
แต่ไม่เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ที่เกินจะจัดการนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพรวมของทะเลที่จังหวัดระยองครับ